คือเมื่อวานนี้มันมีความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมนิดา
ที่โอ้โหโลกโซเชียลเองก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเลย
หลังจากที่มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องมาตลอดเลยนะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์ว่าจะมีการออกหมายจับ
ใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่บนเรือลำนี้
แล้วก็มีจริงๆค่ะก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์นั่นเองนะคะ
ก็มีในเรื่องของที่บอกว่าคุณแซนเนี่ยน่าจะต้องตกเป็นข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้แฟ้มภาพนะเป็นภาพเก่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้เรายังรอนะว่าแซนจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนวันนี้

ออกหมายจับไปเมื่อวานสองเมษายน
วันนี้เห็นว่าแซนจะเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรีนะ

ข่าวของเราก็ไปตามอยู่ที่สพเมืองตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
อืมวันนี้เนี่ยนักข่าวน่าจะเยอะมากนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานศาลจังหวัดนนทบุรีก็อนุมัติหมายจับแซนนะคะวิสาพัฒน์ค่ะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตค่ะ

ท่านก็ระบุนะคะว่าสาเหตุที่ออกหมายจับแซนเนี่ยเนื่องจากว่า
เป็นบุคคลท้ายเรือและเป็นบุคคลสุดท้ายที่อยู่ใกล้คุณตังโมก่อนตกเรือด้วย
หลังสารอนุมัติหมายจับเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้ติดต่อคุณแซนค่ะ
เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการเตรียมเรื่องของการยื่นประกันตัวตามขั้นตอน
ทีนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจริงเนี่ย
โอ้โหเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวต่างก็ไปปักหลักรอนะคะอยู่ที่นั่น
รอการปรากฏตัวของคุณแซนซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดในเรื่องของระยะเวลา
เห็นบอกว่าจะมาช่วงบ่ายจะเข้ามาในช่วงกี่โมงเนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้เขาบอกว่าด้วยความที่ว่าเมื่อวานวันนี้อากาศมันก็ค่อนข้างเย็นด้วยอะไรด้วย
มันก็อาจจะดูเงียบเหงานิดนึงฝนตกอีกต่างหาก
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรอดูว่าตกลงแล้วคุณแซนจะเข้ามากี่โมง
ปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อผู้ต้องหาเขาได้รับหมาย
จะต้องมีการเดินทางนะคะมามอบตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากหมายจับออกไปเมื่อวานก็แสดงว่าช่วงบ่ายของวันนี้
จะครบกำหนดตามเวลาค่ะถ้าไม่มามอบตัวตามกฎหมาย
ตำรวจจะมีอำนาจในการควบคุมตัว
ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามโทรศัพท์สอบถามผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ในเรื่องนี้นะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้ค่ะ
ทีนี้รายงานข่าวแจ้งแบบนี้
คุณผู้ชมเราก็จะมาบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาไประบุพฤติการของคุณแซน
เพื่อขอออกหมายจับอย่างไรบ้าง
เขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยคือคุณแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ
ใกล้กับจุดที่คุณแตงโมอยู่มากที่สุด
ขณะก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุด้วย
ข้อที่สองค่ะนี่คือสี่พฤติการนะคะที่ออกหมายจับ
คือแซนรับรู้และเห็นเหตุการณ์
ขณะที่คุณแตงโมเดินไปท้ายเรือมากกว่าบุคคลอื่น
ข้อที่สามค่ะพฤติการคือตามคำให้การ
ขณะที่แตงโมนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
มีการจับขาแซนทั้งสองข้างแต่แซนไม่ได้ใส่ใจ

เขาเนี่ยเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ ครับ
ตำรวจบอกว่าเนี่ยการแสดงท่าทีคือไม่ได้มีการแสดงใส่ใจ
หรือว่าแสดงท่าทีความระมัดระวังความปลอดภัยให้กับคุณตังโม
และมีเรื่องของการนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลา
ข้อที่สี่ค่ะพฤติการที่ทำให้ต้องออกหมายจับคือ
ระหว่างที่แตงโมตกน้ำแซนไม่ได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ตามที่มนุษย์พึงกระทำต่อกันค่ะ
อ่าทีนี้หลังตำรวจออกหมายจับค่ะ
คุณผู้ชมคะทนายรณรงค์แก้วเพชร

ในทนายคู่ใจนะคะเป็น ยูทูบ เนอะโทรศัพท์คือ
ก็มีการโทรศัพท์ไปสอบถามความเห็นจากทนายตั้ม
ว่าเนี่ยมันมีการออกไม้จับแซนวิสาพัฒน์แล้วนะ
คือทนายรณรงค์บอกว่านี่ผมกำลังโทรหาทนายตั้มอยู่เลย

หนึ่งเรื่องของการออกหมายจับคนบนเรือเพิ่ม
กับสองเอ๊ะทนายตั้ม

นี่ผมคุยกันตรงแบบนี้เลยนะฮะ
สองเรื่องสองประเด็นไม่รู้ว่าคุยอะไรกันไปฟังกันเลยนะฮะ
ถามหน่อยพี่ให้ความรู้หน่อยได้ไหม
ไอ้ประมาทที่เขาแจ้งข้อหาแซนเนี่ยพี่คิดเห็นยังไงบ้างอะ
ก็เขาก็จะจบด้วยคดีเป็นเป็นประมาทแล้วไง
แล้วมันมันจะประมาทยังไงวะพี่
ก็ เอ่อพี่คิดว่าเขาน่าจะต้องการลดกระแสเพื่อจะปิดคดีนะ

เหมือนดำเนินคดีแซนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย

อืม ถ้าเกิดว่าจะทำจริงๆควรจะต้องแจ้งข้อหาตั้งนานแล้ว เพราะมันไม่ได้มีพยานหลักฐานใหม่อะไรนะ มันก็ของเก่าเนี่ยแหละ เออ นั่นสิ อืม ถามหน่อย นี่ประเด็นหนึ่งแล้วนะฮะประเด็นเรื่องของการ
ออกหมายจับแซนนะฮะตอนแรกทนายตั้มบอกว่าเอ๊ะออกหมายจับเลยเหรอ
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่าทีนี้ถ้าไปดูโทษไงคุณ
ถ้าแซนถูกออกหมายจับเลยในข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคือโทษมันหนัก
คือจำคุกสิบปีไอ้คดีร้ายแรงแบบนี้
สามารถออกหมายจับได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก
แต่ถ้าเป็นโทษในข้อหาอื่นอย่างเช่นให้การเท็จ
มันจำคุกแค่หกเดือนอันนั้นอาจจะต้องออกหมายเรียกก่อน
แต่คุณแซนโดนคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหม
โทษมันหนักก็เลยออกหมายจับได้เลยนะฮะ
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยยังคุยอีกนะฮะยังคุยกับทนายตั้มด้วย
ถามทนายตั้มเกี่ยวกับเรื่องของเอ๊ะเป็นกุญสือหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ทุกคนจับจ้องมองไปที่ทนายตั้มอย่างเดียวเลย
ทนายตั้มเป็นกุญสือเป็นคนเขียนบทละคร
ให้พยานทั้งห้าคนบนเรือพูดว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนะฮะ
ฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับในทางกฎหมายเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ฟังกันมาแล้วนะ ข้อหากระทำการประมาท
จะเป็นกรณีที่มีหน้าที่แล้วไม่ปฏิบัติ
ไปให้แตงโมจับแล้วหล่นลงไปใครต้องเป็นคนประมาทเลินเล่อ
จะบอกทั้งสามคนต่างคนต่างประมาทมันไม่น่าใช่นะ
นั่นแสดงให้เห็นว่าปอกับโรเบิร์ตกำลังกลายเป็นแพะอยู่ตอนนี้

คนประมาททำแตงโมตายคือแซน

ส่วนคนทำให้หล่นไปตายเนี่ยคือแซน
เพราะงั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ย
ปอกับโรเบิร์ตจะยังเป็นแม่ลูกกับคุณแม่อยู่ไหมนะ

คือแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน

แหม่ยังต้องดูแลกันอยู่กันต่อไป
อ่านะฮะก็นอกจากมีเรื่องของคดีแล้ว

บอกเขาไม่ได้เป็นกุญสือแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่ปกับโรเบิร์ต
มารายงานตัวแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะฮะ
บรรยากาศตอนที่ปกับโรเบิร์ตมา
คือปอมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะ

โอ้โห วิ่งหนีนักข่าวในทันทีทันใดเลยนะฮะ

คือแต่ละคนถูกสอบปากคำ

แล้วก็มีข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่ม

ปนายตานุพัฒน์เนี่ย
แล้วก็โรเบิร์ตนายภัยบูลเนี่ยนะฮะ
ได้เข้ามารายงานตัวที่สพเมืองนนทบุรี

ทะเบียน สี่สี่สี่สี่ กรุงเทพมนครนะครับ

ไปยังห้องสอบสวนบริเวณชั้นบนทันที

ส่วนโรเบิร์ตเดินทางมาถึงเมื่อวาน
ตอนเก้าโมงเช้านะฮะตามมาทีหลัง

แล้วก็ไปจอดรถที่ประตูข้างโรงพักเพื่อหลบนักข่าวนะครับ

ไม่พูดกับสื่อมวลชนนะครับ
ก็ไม่ตอบคำถามใดทั้งตอนมา

เห็นไหมฮะเดินดุยอย่างเดียวเลย
แต่คนหลายคนแปลกใจตอนมาทำไม

แต่ตอนกลับเนี่ยกลับมิซูบิชิมิซูบิชินะฮะ

เมื่อวานนี้นอกจากมารายงานตัว
ครั้งที่สามแล้วนะครับทั้งคู่เนี่ย

ในสองข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มด้วยนะครับ

ปอได้ให้การว่าดื่มสุรา

ว่าบนเรือนั้นดื่มมากกว่านั้นนะครับ

สิ่งของหรือสิ่งปฏิกูล

การเดินเรือนะครับซึ่งข้อหา
ที่สองเนี่ยอาจจะ

ทำลายหลักฐานก็คือขวดแก้ว
ที่พนักงานสอบสวนอาจมีการ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ

ใช้เงินสดประกันตัว

หลบหนีนักข่าวอย่างที่เห็นภาพแล้วครับ
ขึ้นรถเก๋งมิซูบิชิที่มาจอด

ขับกันออกไปจากโรงพักอย่างรวดเร็ว
โดยมีรถหรูของคนทั้งคู่
นะฮะคือออดี้กับพอสเนี่ย

แล้วก็ขับกันออกไปนะครับ

โดนไปอีกสองข้อหานะครับ